เย็นเพราะเรายังมีเมนูอร่อยมาแนะนำอีกเยอะแยะนะ
ถ้าใครบอกว่าปลาดุกเราไม่ค่อยถนัด
ถนัดพวกข้าวเหนียวหมูอะไรแบบนี้
มีแนะนำคุณผู้ชมร้านนี้อยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ
แต่ต้องบอกว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยยอดขายอาจจะลดลงหน่อย
แต่ความนิยมก็ยังดีอยู่ค่ะ
ร้านร้านนี้พาไปแวะกันเลยนะคะ
อยู่ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรเลยนะคะ
ที่แห่งนี้แหละค่ะเป็นที่ตั้งของร้านข้าวเหนียวห่อป้าอ้วน
ชื่อร้านเขานะเป็นร้านขวัญใจของวัยรุ่นที่ชอบเที่ยวกลางคืน

อ้วนหรือว่าคุณป้านงนุษย์สาลีอายุห้าสิบหกปีเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวฟังแล้วค่ะ
บอกว่าก่อนที่จะโควิดระบาดเนี่ยสามารถขายข้าวเหนียวหมู
แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าต่างได้มาก
ถึงวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัม
โอ้โหถ้านับเป็นถังคือเจ็ดถังอะค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ดึกดื่นเสร็จแล้วก็อาจจะหิว
ก็มาซื้อทานซื้อกลับบ้านกันไป
ทำให้แต่ละคืนเนี่ยนะคุณป้าอ้วนมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
เยอะมากนะต่อวันนะคุณนะ
แต่ว่าตอนนี้พอโควิดระบาดที่เที่ยวอะไรก็ปิดนะคะ
คนก็มาซื้อหาน้อยลงก็เหลือวันละประมาณ เจ็ดแปดพันบาทเท่านั้น

แต่ก็เยอะนะ เจ็ดแปดพันบาทต่อวันน่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่นี่นะคะ
จากเด็กวัยรุ่นที่ชอบเที่ยวกลางคืน
แล้วก็ยังมีคนวัยทำงานที่เขาติดใจในรสชาติ

แล้วก็ราคาที่คุ้มค่าก็แวะเวียนมาซื้อมาหากันอย่างต่อเนื่อง
ข้าวเหนียวห่อที่ป้าอ้วนขายมีหลายหน้านะคุณผู้ชม

หมูฝอยหวานหมูแดดเดียว

ผมชอบอะไรรู้ไหมหมูทอดอะแล้วก็โปะกับลาบอะลาบหมูโอ้โหกินอร่อยเลย
ฉันชอบแบบหมูก้อนกับอะไรนะตับ

มีสารพัดเลยค่ะดิฉันก็จะทานหมูฝอยกับหมูชิ้นเออนะ
ก็ได้รสชาติเค็มหวานคละเคล้ากันไป
แต่ที่น่าสนใจมากคือคุณป้าขายห่อละยี่สิบบาทนะคุณ

ได้สองอย่างเลยนะแต่ถ้าหากจะสั่งพิเศษเอาสามอย่างก็แค่สามสิบบาท
แล้วข้าวเหนียวกับหมูหูอยู่ท้องอะนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งแหละที่ขายมานานนะคะ
แล้วก็มีทางเลือกให้ลูกค้าหลากหลาย

แต่เชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาขายดีเหมือนเดิมนะคะคุณป้าค่ะ